เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาดูต่อกันนะครับ
เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานี้มีเหตุเกิดขึ้นเป็นเหตุเพลิงไหม้นะครับ
เหตุเพลิงไหม้บ้านหมู่บ้านชาวมอร์แกนจังหวัดพังงา
ส่งผลให้บ้านของชาวมอร์แกนไม่เสียหายไปถึงหกสิบเจ็ดหลัง
เมื่อวานกลายเป็นทะเลเพลิงไปเลยนะ
เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุนะครับขณะนี้ทางจังหวัดได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติพร้อม
จากหน่วยงานต่างๆ แล้วก็นำสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น เข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งเป็นชาวมอแกนแล้วนะครับ เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ชุมชนชาวมอแกน
อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุริน
ตำบลเกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
โดยเจ้าหน้าที่อุทยานพร้อมกับทัพเรือภาคที่สาม

แต่ว่าไฟลุกไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
เนื่องจากบ้านสร้างด้วยไม้แล้วก็มีลมพัดแรง

เพราะว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายถึงหกสิบเจ็ดหลัง
เหลือบ้านที่ไม่ได้รับความเสียหายเพียงแค่สิบแปดหลังนะครับ
หลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ได้อพยพชาวบ้าน

ให้มาพักอาศัยที่อ่าวช่องขาดเป็นการชั่วคราว
ก่อนจะแจ้งเหตุไปยังตำรวจภูทรคุระบุรี

ทางจังหวัดพังงาทราบทันทีนะครับ

มีชาวมอร์แกนนำเรือมาซ่อมบริเวณใต้ถุนบ้าน
ก่อนที่จะเกิดระเบิดและมีไฟไหม้บ้าน

สาเหตุยังไม่แน่ชัดนะคุณนะ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรือที่นำมาซ่อมไว้ที่ใต้ถุนบ้านนี้หรือเปล่านะครับ
ก็ต้องรอความชัดเจนจากชุดพิสูจน์หลักฐาน
เข้ามาตรวจที่เกิดเหตุกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต่อมาทางนายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
ได้สั่งประกาศให้พื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้
ที่ชุมชนหมู่สี่ตะบนเกาะพระทอง
นี้เป็นเขตพื้นที่ประสบสารภัยอัคคีภัย
พร้อมประกาศให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเป็นการเร่งด่วนนะครับ
จากนั้นได้ประสานไปทางฐานทัพเรือพังงา
ส่งเรือหลวงนราธิวาสนำเครื่องอุปโภคบริโภค

ออกเดินทางไปช่วยเหลือชาวบ้านตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
พร้อมทหารเรือและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพื่อไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจชาวบ้าน
รวมถึงไปร่วมวางแผนการช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย
ซึ่งขณะนี้นะครับทางภาครัฐได้จัดตั้งกองบัญชาการร่วม

อยู่ที่โรงเรียนชุมชนชาวมอร์แกนเป็นการชั่วคราวแล้วนะครับ